คุณผู้ชมฮะมาดูที่หน้าสารบันเทิงแห่งนี้

กลางดึกก่อเหตุทะเลาะวิวาดกันนะฮะ
เป็นกลุ่มวัยรุ่นแก๊งเงินกู้ต่างถิ่น

แล้วก็มามีเรื่องกับกาดกับเจ้าหน้าที่
คุณผู้ชมตอนตำรวจไประงับเหตุนะ
กลุ่มวัยรุ่นนี้ถ่ายคลิปตำรวจไว้แล้วก็หัวเราะ

ถ่ายคลิปตำรวจยั่วยุตำรวจ

เขาบอกตำรวจแบบนี้โอ้ยพกปืนด้วยพกปืนด้วย

นี่มีการถีบประตูใส่ตำรวจด้วยนะฮะ

มันวุ่นวายอะไรกันขนาดนี้นะครับ

โอ้
โอ้โหทำไมพลังเยอะกันขนาดนั้นนะคุณนะ
คือตำรวจก็ไปเป็นสิบกว่านายนะฮะ
ไประงับเหตุหน้าสารบันเทิงตรงนี้นะฮะ
เขตเทศบาลนครลำปางอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ
เพราะว่ามีเหตุทะเลาะวิวาดกันระหว่างคนที่มาเที่ยวกันเนี่ยนะฮะ

ก็ปรากฏว่ากลุ่มคนที่ตำรวจไปห้ามปรามเนี่ย
เขาเป็นแก๊งเงินกู้ต่างถิ่นนะคุณนะ
แล้วก็มาเที่ยวที่ลำปางมาเที่ยวสารบันเทิง
แล้วมามีเรื่องกับนักท่องเที่ยวเนี่ย
ตำรวจไม่รู้จะแยกคู่ไหนดีไม่รู้จะแยกกลุ่มไหนดีนะครับ

เหตุการณ์นี้พวกนี้เขาตีกันแล้วก็บาดเจ็บไป หกเจ็ด คน
มีทั้งกาดของร้านแล้วก็มีทั้งคนที่มาเที่ยว

ก็ขวดเบียร์ตกเกลื่อนทั่วบริเวณลานจอดเลยนะครับ

เพราะว่าก่อนเกิดเหตุแก๊งเงินกู้จากต่างถิ่น

มากันสิบกว่าคนเลยคุณเข้ามาดื่ม
พอเมาได้ที่ส่งเสียงเอะอะโวยวาย
คำเมนต์กับคนที่มาเที่ยวที่นี่จนเกิดปากเสียงกัน

แต่ถูกกลุ่มกวนแก๊งเงินกู้ปลาขวดใส่ยกเก้าอี้ฟาด
ทำให้กาดและคนที่มาเที่ยวถูกลุกหลง

เปิดไฟทันทีให้ทุกคนออกมาข้างนอก
พอออกมาข้างนอกออกันอยู่เยอะแบบนี้

ตำรวจก็เลยต้องเข้ามาระงับเหตุนะครับ
ผู้สิทธิ์ข่าวติดตามความคืบหน้าลงพื้นที่
ที่เกิดเหตุในลานจอดรถตรงนี้อีกครั้งในช่วงเช้าเนี่ยนะฮะ

ก็เล่าให้ฟังบอกว่าโอ้โหแก๊งเงินกู้ต่างถิ่นเนี่ย

จากนั้นก็เครื่องขวดใส่กันเลย

ตอนตำรวจเข้ามาระงับเหตุโอ้โห

ตำรวจก็โดนเหมือนกันนะฮะ

กาดเขาก็มาระงับเหตุก็กาดก็โดนเหมือนกัน
เพราะกาดมีไม่เยอะประมาณสามสี่คนก็โดนเหมือนกันครับ
แล้วเขามากันเยอะอย่างนี้ครับ
ท้ายก็เลยร้านก็คือปิดไฟไล่เลย
ปิดไฟไล่แล้วก็เข้ามาข้างนอกออกมาข้างนอกกันครับ

ก็มีตำรวจนอกเครื่องแบบมาช่วยระงับเหตุ
ก็โดนโดนกระทืบด้วยครับ

เข้าแจ้งความไว้ที่สพเมืองลำปางนะครับ
ก็เอาผิดกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งหมดแหละคุณ
ไม่ว่าจะเป็นนักเที่ยวในพื้นที่หรือว่าจะเป็นแก๊งเงินกู้
ต่างพื้นที่แล้วมาเที่ยวก็ถือว่าทำผิดกันหมดนะครับ